เราจะได้เชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตซอลโลกรอบสุดท้าย

ไปติดตามความพร้อมหน่อยจากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
จัดการแข่งขันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หรือเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้ว
ให้ประเทศโคลอมเบียเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสิบหก นี้
หากย้อนไปฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่จัดขึ้นมาก่อนหน้านี้
ทีมชาติบราซิลถือว่าเป็นมหาอำนาจ
คว้าแชมป์โลกมากที่สุด ห้า สมัย
ส่วนอีกสองสมัยเป็นทีมชาติสเปน
ขณะที่ทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอล

เมื่อปี สองพัน ที่ประเทศโกเตมาลา
จากนั้นปี สองพันสี่ สองพันแปด สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
และ สองพันสิบหก ก็เข้าแข่งขันเป็นครั้งที่ ห้า ติดต่อกัน
ผลงานของทีมชาติไทยสี่ครั้งก่อนหน้านี้

ที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก

ซึ่งหากรวมแมตช์การแข่งขัน สิบสี่ นัด

คือการชนะออสเตรเลียสหรัฐอเมริกา

อย่างไรก็ตามสำหรับการแข่งขันครั้งนี้

ภายใต้การคุมทีมของมิเกลโดริโก
ได้นำทัพลูกทีมอย่างกฤษดาวงแก้ว
สุภูเถื่อนกลาง จิรวัตรสอนวิเชียร
และตัวเก่าอย่างเลิศชายอิสราสุวิภากร
ที่ครั้งนี้จะเป็นฟุตซอลโลกหนที่สาม
ซึ่งได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ทั้งก่อนมา
และเดินทางมาก่อนเรื่องหน้าก่อนชาติอื่นๆ
เพื่อปรับตัวและปรับเวลาให้ได้
เพราะเป้าหมายของบิ๊กปอมอดิศักดิ์เบญจสิริวัล

คือต้องเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้
จึงจะประสบความสำเร็จ
ในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่ห้าของทีมฟุตซอลชาติไทย
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยแข่งที่โคลัมเบียนะครับ
ก็ เป้าหมายของแน่นอนของ

เท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับ
ก็ในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า
ถ้าเราประเมินจาก กลุ่มของเราก็คือกลุ่ม บี นะ
กับรัสเซียกับคิวบาร์แล้วก็ อียิปต์เนี่ย
เราก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่น
ว่าเราน่าจะผ่านรอบแรกได้
ก็อยากให้แฟนบอล ชาวไทยนะครับ

ส่งกำลังใจเชียร์พวกเราในสื่อ

เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักฟุตซอลทีมชาติไทยเรา
สู้ศึกในการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ
แน่นอนว่านะครับเป้าหมายของทีมชาติไทยนะครับ
คือผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ
และทัวร์นาเมนต์นี้นะครับหากทำผลงานได้ดี
โอกาสที่ทีมชาติไทยจะขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งในสิบของโลก

เราเคยอยู่อันดับเก้าของโลกมาในปี สองพันเก้า มาแล้วนะครับ
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ